สำหรับนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยอีกสิบวันนะคะ
และตอนนี้เริ่มฝึกซ้อมวันแรกแล้ว
แต่การฝึกซ้อมวันแรกวันนี้นะคะก็ยังคงเน้นไปเรื่องของสภาพร่างกาย
เพราะว่าอยากจะให้กลับมาฟิตเต็มที่
หลังจากที่เพิ่งจะไปแข่งขันเอเชียนเกม
กรำศึกหนักมานานนะคะก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
โค้ชด่วนดันัยศรีวัชราเมธากุลนะคะ
ก็พานักกีฬาเล่นเวทเทรนนิ่งที่อาคารวิทยาศาสตร์การกีฬา
ก่อนที่ช่วงเย็นจะฝึกซ้อมเทคนิคต่างตามโปรแกรม

หลังจากได้หยุดเพียงเวลาแค่สามวันเท่านั้นนะ
โดยทีมลูกยางสาวไทยก็จะเดินทางไปที่จังหวัดโคราช
ที่จัดการแข่งขันวันที่สิบสี่กันยายน
ก่อนที่สิบหกจะมีการแข่งขันเพื่อเตรียมความพร้อม

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนเป็นห่วงกัน
ก็คืออาการบาดเจ็บของบุ๋มบิ๋มชักชุออนโมกศรีนะคะ

แล้วก็โพสต์อินสตาแกรมรูปที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ว่ากำลังเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลปิยเวท
สาเหตุที่ทีมแพทย์ให้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเลย

เพราะว่าถ้าเดินเยอะจะส่งผลต่ออาการบาดเจ็บข้อเท้าพลิกได้

จะได้ไม่ต้องเดินเยอะแล้วก็จะได้หายกลับมาไว
ซึ่งก็สามารถติดตามเชียร์นักวอเล็กบอลสาวทีมชาติไทยกันได้นะคะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันนะคะ